ส่วนความคืบหน้าเหตุระเบิดแล้วก็วางเพลิง เจ็ด จังหวัดภาคใต้นะครับ
ด้านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เตรียมที่จะรวบรวมพยานหลักฐาน

ในอำเภอหัวหินที่เหลืออีกสองคน

ขณะที่ชุดสืบสวนคดีวางระเบิดเพลิง
โลตัสจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็เร่งสืบสวนขยายผลในจังหวัดสงขลา
หลังจากที่ได้พบว่ากลุ่มคนร้าย

พบว่าทุกจังหวัดมีการก่อเหตุด้วยกัน สี่ คน

แล้วก็มีการรวมตัวหลบหนีพร้อมกัน

ขณะที่พลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยัน

ยื่นคำร้องขอสารทหารมณฑนทหารบกที่ สิบห้า
ออกหมายจับนายรุสลันใบมะฐานร่วมกัน

และพยายามวางเพลิงเผาทรัพย์ผู้อื่น

ประจวบคีรีขันธ์ซึ่งนายรุสลันเป็นแนวร่วมกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ตำรวจจะสืบสวนว่ามีความเชื่อมโยงกับเหตุที่สมุยหรือเหตุระเบิดที่โรงแรมลีการ์เด้นสง
ขลาหรือไม่ ส่วนผู้ต้องสงสัยอีกสองคนตามภาพวงจรปิด

ได้ในสัปดาห์หน้าครับ